ถ้าพูดถึงเรื่องราวดีที่เปรียบเสมือนของขวัญเนี่ยบ้านเราเมืองเราก็มีมากมายหลายอย่าง
อย่างพวกประเพณีโบร่ำโบราณที่สืบทอดต่อกันมาก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นด้วยเหมือนกัน
พาคุณผู้ชมไปดูประเพณีของชาวจังหวัดสุรินถิ่นช้างใหญ่กันบ้างนะจ๊ะ
สำหรับครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดประเพณีขอขมาพระแม่โพศพค่ะคุณผู้ชมประเพณีนี้อลังการมากๆจริงๆแล้วก็เต็มไปด้วยความเชื่อถือศรัทธาของชาวบ้านไปดูกันเลยจ้า
แต่งตัวพื้นเมืองไปเลยจ้าเดินตามผู้ใหญ่บ้านเดินตามอบตนะคะเดินตามท่านผู้ว่าไปที่งานนี้เลยค่ะเพราะว่าที่บริการที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลสกาดบ้านสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์มีชาวบ้านกว่าสิบหกหมู่บ้านมารวมกันค่ะเพื่อสืบสานประเพณีสู่ขวัญข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เปิดงานกันอย่างยิ่งใหญ่ตามความเชื่อนะคะว่าการจัดงานนี้เป็นการขอ ครับ
มาพระแม่โพศพที่เขาสืบทอดกันมายาวนานแล้ว
นี่แหละค่ะก็มีชาวบ้านนะคะมากว่าห้าสิบคน
แต่งชุดไทยพื้นเมืองออกมาฟ้อนรำกันที่หน้าศาลหลวงปู่สวง

รวมถึงบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คอยปกปักปกป้องดูแลข้าว
ให้ข้าวนี้นะคะไม่หายไปไหน
ไม่หมดไปจากยุ้งฉางของชาวบ้านตะบนสกาดนั่นเอง
จากพิธีกรรมตามความเชื่อที่ว่าแล้วนะคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าประเพณีทางการผ่านไป
มาถึงกิจกรรมสนุกสนานกันบ้าง
งานนี้ชาวบ้านบอกจัดเต็ม
ถ้าไม่หยุดฉุดไม่อยู่ก็ต้องยกให้กับกิจกรรมนี้เลยค่ะ
การแข่งขันตำข้าวลีลา

ว
โอ้โหดูแฟชั่นการตำข้าวของแม่ก่อนนะคะคุณ

กว่าจะกระทบเปลือกข้าวให้หลุดออกจากเม็ดข้าว
ส่วนคนเต้นก็เต้นกันไปค่ะคนรอที่จะควักข้าวออกจากครกมาเนี่ยก็โอ้โหรอกันไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็สนุกสนานเฮฮากันไม่ว่าจะเป็นลีลาการโยกย้ายใส่สะโพกเอ่ย
หรือว่าความสนุกสนานจากการได้เห็นเพื่อนแต่งหน้าตาแบบแปลกเก๋ก็ไม่เยอะแยะ
คุณชิสา นี่หลุดมาจากโรงเรียนอะไรนะเมื่อกี้ คะ
โรงเรียนไม่น่าจะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะดูแล้วดูจากใบหน้าค่าตาแล้ว
แต่ยังไงก็แล้วแต่งานนี้ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเด็กมาหรือจะเป็นผู้ใหญ่มา
งานนี้เปิดโอกาสให้ชาวบ้านตะวนสกัดมากันคึกคัก สนุกสนานกันแบบนี้แหละจ้า โอ้
คุณป้าขา ยิ้มฟันขาวเลย ฟันขาวแบบดูแลช่องปากดี
สนุกสนานไงก็เป็นแบบว่าวิถีชีวิตพื้นเมืองจริงพื้นถิ่นของชาวบ้านเขากัน
ตำข้าวฝัดข้าวเนี่ยอยู่ในวิถีชีวิตของชาวชุมชนหลายต่อหลายที่อยู่แล้วนะคะแต่ว่า อันนี้ก็มาประกอบกับสีสันให้มันมีลีลาเป็นการแข่งขันที่สนุกสนานให้กับชาวบ้านเขาอืม ใช่ ค่ะ ครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะแบบเนี้ยต่อไปก็ ซื้อข้าวกันทำ